กลับสู่ Who's Acting Thailand ปุจฉามหาชนนะครับ
ในรอบของ Celebrity Pyramid ของเรานะครับ
นี่วันนี้มาแล้วนะฮะพี่ป๋องของเรานะฮะ

พร้อมแล้วมาลุยกันเลย มาทางด้านิ นี้นะครับ เช ญ
Celebrity Pyramid ของเรานะครับมีทั้งหมด แปด ขั้นด้วยกันนะฮะ

แต่ว่าถ้าทำไปได้จนถึงยอดของพีระมิดของเราสูงสุดนั้น
มีอยู่แล้วหนึ่งแสนบาท

เรามาดูขั้นที่หนึ่งนะฮะว่ามีใครกันบ้างนะฮะ
คุณเป็นเอกครับ แล้วก็มีคุณอ๋อมสกาวใจนะครับรู้
แล้วก็มีอาจารย์วันชัยนะครับ มีคุณลีซอร์ อืม
เลือกใครดีจะเลือกไปทางสายของพี่ป๋องหรือจะมาสายของเราแล้วแต่เลย
เอาให้พี่ป๋องช่วยเดี๋ยวนะคะ ขอเป็นคุณลีซอค่ะ อ่า นะฮะ อ่า
เลือกทางคุณลีซอนะครับ

สวัสดีครับผม ผมลีซอร์ทีเทพวิโนไทยนะครับ
วันนี้มีคำถามมาถามครับง่ายๆเลยไม่ยาก
แต่คำถามในวันนี้ครับผมจะถามว่านักฟุตบอลไทยคนไหนที่ไปเล่นในลีกสเปนครับผม
คนที่เคยไปเล่นสเปนเล่นให้กับอัลเมเรียนะฮะแต่ว่าตอนนี้ย้ายกลับมาแล้วนะฮะ

มั่นใจข้อนี้เลยนะ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดาวไม่ต้องใช้เก็บไว้เลยนะครับ ร้อย เปอร์เซ็นต์
ตอบไปแล้วนะครับธีรศิลป์แดงดาใช่หรือไม่ครับ
เฉลยนะครับ ธีรศิลป์แดงดานั่นเองนะฮะ
ผู้เล่นหมายเลขสิบกองหน้าของทีมชาติไทยเรานะครับ นี่ สุดยอด

มาที่ขั้นที่สองขั้นนี้มีมูลค่าแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
วาวารู้จักดีอยู่แล้ว วาวาชนะ ดอลส์นะครับแล้วก็มีหมูตั้งก็เป็นนักแสดง ชนะด อ

หวา ชอบหวาใช่ไหม หวานะ

คำถามของวาวาก็คือ อัลบั้มทิวาฮูลาฮูลาอยู่ในปีคศอะไร ง่ายไหมคะ?
โอ้โห นะฮะ

สองพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ

น้าพวง นะฮะจียอน น้าพวงรู้จักจี

นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย

ทั้ง สาม สายนี้เลยนะฮะ

จียอนมาครับผมคำถามครับ

เลขสี่เป็นภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไรคะ?
มาดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะหนึ่งคือซัม

มันเรียงกันหรือเปล่าแบบว่าสี่ห้าหกเจ็ดเลย
อะไรอย่างงี้ เขาอาจจะ เอออะไรอย่างงี้ความมั่วไง อ๋อ สี่ห้าหกเจ็ด
มามานี่ต้องต้องต้องสุ่มละต้องเดาละ เอาละ

ใช่ไหม ต้องใช้แหละ อะ
งั้นเราตอบก่อนหนึ่งหนึ่งคำตอบนะครับ

일, 이, 삼, 사!
ค่ะ นั่นไงประมาณเนี้ย เออ มันประมาณนี้เกือบแล้ว เกือบ แล้ว
เออโอเคไปลุยต่อในขั้นที่สี่เลยครับ
มีมูลค่า สามหมื่น บาทครับ

แล้วก็น้องกิ่งนะฮะ

ของพี่ยังไม่รู้ไม่รู้จักน้องอ๋อชอบอะ

รู้ป่ะ

ข้อหนึ่งมั่นใจเต็มร้อยตอบข้อหนึ่งใช่หรือไม่ครับ
ตอนนี้ได้ไปแล้ว สามหมื่น บาทแล้วยังมีดาวถึงสองดวง

จะหยุดแค่นี้รับ สามหมื่น บาทกลับบ้าน
หรือจะไปเล่นต่อให้ได้อีกสองขั้นถึงจะได้ หกหมื่น บาท
เล่นต่อ ค่ะ ช่วยหนูด้วย เอ ย ใจถึงว่ะ ไม่มีปัญหาเต็มที่อยู่แล้ว เล่นต่อไหม้ ฮะ
เล่นต่อนะครับมามามามาดูขั้นต่อไปนะครับ
ท่านนี้ในขั้นที่ห้าคุณณรงค์ ชัย คุณปลื้ม ครับผม ไม่ รู้จักอะ คุณปลื้มชลบุรี
แล้วก็คุณฝนธนสุนทรนะฮะรู้จักกันดีเป็นนักร้องลูกทุ่งนะครับ
โนไม่ คุ้นทั้งสอง ท่านเลย เออแต่เรามีจิตที่ดี คุณโนไม่ ทั้งสองคนเลยนะ
คือคือรู้จักแต่ว่าในสายอาชีพเนี้ยอาจจะไม่คุ้น แต่ น่าจะใกล้กับพี่ฝนธนสุนทรดีกว่า อะ อ่า
งั้นเลือกมาสายบันเทิงดีกว่านะฮะสายเพลงนะครับ เลือกคุณฝนธนสุนทรนะครับ
ในข้อนี้คำถามจากคุณฝนครับ
ฝนก็เป็นชาวพุทธนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์นะคะ
วันนี้ก็เลยมีคำถามเกี่ยวกับธรรมะมาฝากนะคะ
คำถามก็คือ พระคาถาชินบัญชร เป็นพระคาถาของพระเกจิอาจารย์ท่านใดคะ

ไม่รู้เลยเหรอฮะไม่คุ้นเลยฮะ ไม่ค่อยได้สวด
เอาล่ะพี่ป๋องพี่ป๋องรู้จักดีอยู่นะฮะ
จริงๆรู้จักครับแต่ก็ผมก็ไม่ได้มาทางสายพระด้วยหรอก
ผมก็มาสายผีแบบเนี้ย แต่ว่า
ถามว่าแวบแรกที่เมื่อกี้นึกขึ้นมาเนี่ย
นึกถึงหลวงพ่อโต อันนี้ส่วน ตัวนะ เออครับ

ทีนี้ถ้าเกินครึ่ง เราจะแปะดาวไหมหรือไม่แปะ
งั้นไม่ใช้ก็ได้ค่ะไม่ใช้ดีกว่า นี่นะ
แน่นมากตอบดังๆว่า
ไม่ใช้ด้วยโอ้โหขนลุกนะฮะ
ขนลุกมาก ดูหน้าพี่อโรวาน่าของเรา ไม่ว่านะไม่ว่านะ
และตอบแล้วว่าข้อไหนครับ
ข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งนะฮะหลวงพ่อโตแล้วไม่ใช้ดาวด้วยนะครับ

ค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหม
คือกลัวผิดไงคือ คือกลัวผิดอะแต่โอเคโอเค
ขั้นที่ห้าได้แล้วนะครับตอนนี้
จะไปลุยกันในขั้นที่หกแล้วนะครับ

ขั้นที่หกมีสองท่านนะครับ

แต่ว่าถามพี่อะถ้าสายดาราก็ต้องเป็นพี่เอกสรพงษ์

ใช่ไหม พี่เอกไหมฮะ เลือกพี่เอกนะครับคำถ ค่ะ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

ต้องตอบมาก่อนหนึ่งคำตอบครับ

ดาวหนึ่งดวง นะฮะ

วางข้อหนึ่งค่ะ เออ โอเค วางข้อหนึ่งใช่ไหมฮะ เอา

จะใช่เยอรมนี

พอทราบว่าคุณโจเซฟพิเลทิสเน

นิวยอร์กนะคะที่สหรัฐอเมริกา

ไม่ใช่คนสหรัฐอเมริกานะคะ

คือคนประเทศ
เยอรมันนั่นเองค่ะ
โอ้โห
นี่ถือว่าตอบถูกด้วยนะฮะ

นี่ก็มีดาวเนอะแต่แหมใครจะไม่แปะเนอะ

ในขั้นที่แปดอยู่แล้วนะครับถึงจะมีสิทธิ์ได้เงินแสน

ขั้นสุดท้ายนะฮะครูมืด

ก็จะเชี่ยวชาญเรื่องของ
ศิลปวัฒนธรรมไทย พวกลิกงลิเก

ครูไม่จะถามอะไรเกี่ยวกับตรงนั้นหรือเปล่า

ต้องช่วยตัวเองหนึ่งคำตอบเท่านั้น

ส่งกำลังใจน้องหน่อยส่งกำลังใจน้องหน่อย ส่งกำลังใจน้องหน่อย

ครูมืด ปราสาททองอลามครับ
เครื่องเป่าทั่วโลกเขาจะต้องเป่าให้ได้มาตรฐานเสียง
ก็คือเจ็ดเศียรตามบันไดเศียร

มีความมหัศจรรย์พิเศษที่สุด

รูที่ปิดเปิดเสียงให้เกิดเสียงของปี่ในนั้น

ถึงจะพิเศษพิสดารมากกว่าเครื่องเป่าชนิดอื่น
ปีใน ไม่ห้าก็หก

จะเหมือนขลุ่ยไหมอะจะมีข้างหลังหรือเปล่า
ขุยมี หก เจ็ดแปดรู

ถ้าเกิดว่าตอบถูกขึ้นมาได้เงินแสนนี่

จะไปช่วยสมทบทุน
ช่วยหมาแมวจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

น้องแมว มาช่วยหน่อยแล้ว น้องแมว
อยู่ไหนไม่รู้ แต่ ว่าหมา แมวทั้งหมด มาช่วยพี่โนหน่อย มาช่วยโนหน่อย แล้ว
อยากจะให้น้องโนได้ในข้อนี้นะฮะ
เพราะว่าเป็นจิตอาสาแล้วก็นำส่วนนี้เนี่ย
ไปช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับ

องค่ะ หกโล

เอาใจช่วยขอให้คำตอบเป็นหกรู
ใช่หรือไม่ครับหกรูครับ

รูที่ปิดเปิดให้เกิดเสียงของปี่ในนั้น มีเพียง
เย้ใช่แล้ว
โอ้
เป็นครั้งแรกนะฮะที่ทำแจ็คพอตของรายการ Who's Asking Thailand ปุจฉามหาชนแตกแล้ว
ตอนนี้แจกไปแล้วหนึ่งแสนบาท

วันหลังนะ ไม่เอาผมเข้ามารอบนี้แล้วนะ เออ

และแน่นอนนะฮะทำดีก็ได้ดี
น้องหมาน้องแมวมาช่วยกันนะฮะช่วยกันเต็มที่เลย

หมาแมวช่วย
พี่ป๋องพูดถึงการแข่งขันรอบแจ็คพอตวันนี้หน่อยครับ
ตื่นเต้นมันกดดันผมรู้สึกว่ามันขนลุก
ยิ่งพอมันเข้าไปขยับเข้าไปใกล้แสงมากขึ้นเนี่ยความรู้สึกมันเอาจริงผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับน้องเลยนะ
เรามาเป็นตัวช่วย แต่อยากให้เขาได้

เข้ามาร่วมแข่งขันกับเราเข้ามาสมัครได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ของเรา
ทุกคำถามคุณเลือกเองทุกคำตอบคุณเลือกเองด้วยนะครับ

ถ้าคุณรู้ หนึ่งแสน บาทก็ไม่ยากนะครับ

ปุจฉามหาชนได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าทางไทยรัฐทีวี

คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ปุจฉามหาชน

พี่ป๋องน้องจ๊ะจ๋าและพี่บอย
พี่คะ พี่ป๋องหายไปไหน

คำถามคืออะไรรู้แต่ว่า ออกไป มาเลยเออ ลุงเชื่อผมดิ สงสารเด็กมันเถอะ
ไม่รู้ได้ซ้ำคำถามคืออะไร